โจรมันปล้นหัวใจไม่รู้ว่าปล้น โอ้
ยังง่วงอยู่เลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้ว
มาแต่เช้านี่แหละตื่นแต่เช้าแต่เหมือนไม่ได้นอนเลย
เมื่อคืนกังวลทั้งคืนค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดที่ติดรอบบ้านเนี่ย
จะไปจับโดนหน้าคุณโจรเดี๋ยวเดี๋ยวโจรมาฟ้องอีก
ยุ่งยากไปอีกทีเนี้ย อะโจรมาไม่มาโจรฟ้องไม่ฟ้องไม่รู้
แต่สิ่งที่มาตอนนี้คือฝนมาฝนมาต้อนรับสัปดาห์ใหม่เลย
วันจันทร์ฝนมากขึ้นนะคะและสัปดาห์นี้ฝนมากกว่าสัปดาห์ที่แล้วด้วย
จากภาพนี้จะเห็นว่าปัจจัยเดิมเลยค่ะที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นลมมรสุมประจำถิ่นเขาพัดทิศนี้นะ
มฝนที่อยู่ทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
เขาก็ส่งอิทธิพลทำให้ประเทศไทยฝนตกเช่นเดียวกัน
ส่วนช่วงเวลาไหนที่จะทำให้เกิดฝนได้ช่วงเช้าเช้าไม่ค่อยมีแต่สิบเอ็ดโมงเท่านั้นแหละ
โอ้โหเต็มพื้นที่เลยนะคะมาเน้นเลยภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ภาคตะวันออกก็มีภาคใต้ก็มากรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รับมือฝนตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงเย็นเลยนะเพราะฝนเยอะแบบนี้
คลื่นทะเลอันดามันก็ยังสูงเหมือนเดิมเลยค่ะจะเห็นว่าสูงได้มากกว่าสองเมตร
ถ้าจุดไหนมีฝนสูงมากกว่าสามเมตรแต่อ่าวไทยนี่ตรงกันข้ามเลย
คลื่นค่อนข้างสงบนิ่งนะคะใครที่ไปเที่ยวยังพอไปเที่ยวได้ค่ะ